คุณผู้ชมครับมีเหตุหญิงพิการทั้งแขนและก็ทั้งขา
ธรรมดาก็จะช่วยเหลือดูแลตัวเองไม่ค่อยจะได้แล้ว
แล้วเธอมีอาชีพขายลอตเตอรี่
ปรากฏว่าเธอถูกพี่เขยล่วงละเมิดทางเพศมานานนับแปดปี
ขณะที่ไปรับตัวเธอกลับมาจากการขายลอตเตอรี่นั่งรถกลับมาด้วยกัน
พี่เขยลวนลามเธอตลอด
ทั้งที่เธอไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ด้วยซ้ำ

เหตุการณ์นี้ได้รับการเปิดเผยจากหญิงสาวอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งพิการแขนขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าสอง จนถึงต้นปีนี้
จากตัวเองเป็นคนพิการไม่สามารถต่อสู้ขัดขืนได้
จึงถูกพี่เขยล่วงละเมิดทางเพศมาตลอด
ระหว่างกลับจากไปรับส่งขายลอตเตอรี่นะครับ
หลังจากทนรับสภาพโดยที่ไม่บอกใคร
สุดท้ายตัดสินใจไม่บอกใครไม่ได้แล้วล่ะนะครับ
ก็ได้พบสามีคนใหม่จึงตกลงร่วมชีวิตกัน
กู้เงินทำทุนซื้อสลากกินแบ่งไปขายเอง
แล้วก็ย้ายออกไปเช่าบ้านอยู่กันสองคน
ก่อนถูกพี่สาวโพสต์หาว่าอักกะตันยูไม่เลี้ยงดูมารดา
จึงได้ปรึกษาสามีใหม่ของตัวเองนี่แหละครับ
เรื่องที่ถูกลวนลามทางเพศถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าแจ้งความครับ
หลังแจ้งความยังถูกพี่สาวตามราวี
ข่มขู่ทั้งขอให้ถอนแจ้งความ
แต่ว่าหญิงสาวผู้พิการรายนี้ยืนยันว่าจะดำเนินคดีพี่เขยให้ถึงที่สุด
อีกทั้งได้ประสานขอความช่วยเหลือจากทางมูลิธิปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและสตรีครับ
ไปไป ไปคุยพยายามให้หนูถอนฟ้องอะ ค่ะ คือเขาบอกว่าเขามาดี ไปคุกคาม แต่ว่าแต่พี่เขยก็มีเมียมาแล้ว

ความเอาเอาอะไรตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าคือเราไม่มีคนคุ้มครองเราอะเมื่อก่อนเนี่ยหนูจดทะเบียนกับสามีเก่าหนูก็จริงแต่เขาไม่ได้มาอยู่กับหนูเลยไงเขาอยู่สมุทรสาครนู่นน่ะสามีเก่าหนูอะเขาจดจดทิ้งไว้ปีนึงเขามาแค่ครั้งนึง
คือหนูหวังที่จดทะเบียนกับสามี
หวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาปกป้องเราได้
ให้เราหลุดพ้นจากตรงนี้ได้เนี่ย
คือปีนึงมาแค่สงการแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ย
ช่วงสงกรานต์ปีละครั้งเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะคือแบบ ในเมื่อ
คุณปกป้องฉันไม่ได้อะหนูก็เลยขอหย่าเขา หนูก็พยายามอะค่ะพี่พยายามแบบว่าเออ
ด้านของประธานชมรมคนพิการเทศบาลเมืองตากนะครับ
ก็คือนายมนตรีแสงวัฒนรัฐเปิดเผยว่า
พอได้ยินข่าวนี้รู้สึกเศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
เกิดกับคนพิการที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรม
โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงที่แขนขาไม่มี
ไร้ทางต่อสู้ทางชมรมต้องออกมาเคลื่อนไหว
เพื่อความเป็นธรรมและก็ปกป้องสิทธิ์ของคนพิการนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายถือว่าเป็นกรณีรุนแรง
ขอฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้เร่งดำเนินคดี
เนื่องจากผู้เสียหายถูกคุกคามต้องไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักฉุกเฉิน

ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกชูสิทธิ์วงบุรี

เปิดเผยครับว่าได้รับแจ้งความจากหญิงสาวอายุ สามสิบสาม ปี

ถูกพี่เขยข่มขืนกระทำชำราว
โดยพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งความแล้ว
เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ได้สอบปากคำผู้เสียหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

เพื่อมาสอบปากคำในวันพรุ่งนี้นะครับ

เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะทางผู้พิการเองนะครับ